วันนี้ทั่วไทยเตรียมรับมือพายุฤดูร้อนค่ะ
เนื่องจากอิทธิพลของลมหนาวกำลังปานกลางจากประเทศจีนเนี่ย

มาเจอกับความร้อนและความชื้น
อากาศเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลัน
ลักษณะแบบนี้อาจจะทำให้เกิดพายุฤดูร้อนได้นะคะ แม้ว่าพายุฤดูร้อนลักษณะจะเป็นแบบมาไวไปไว
แต่มาพร้อมกับฝนตกหนักฟ้าร้องฟ้าผ่ารวมถึงบางพื้นที่อาจจะมีลูกเห็บตกได้
ลักษณะแบบนี้อาจจะสร้างความเสียหายค่ะ คุณผู้ชมคะค่าเฉลี่ยของฝนวันนี้จากการวิเคราะห์
ส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่ภาคตะวันออกมากถึงร้อยละหกสิบของพื้นที่รองลงมาเป็นพื้นที่ภาคกลางและภาคอีสาน
ฝนที่ตกลงมาช่วงปลายฤดูร้อนแบบนี้ตกลงมาเพื่อคลายร้อนแต่ถ้าจุดไหนไม่มีฝนอากาศยังคงร้อนอบอ้าว
คลื่นชายฝั่งวันนี้ไม่ค่อยน่าห่วงค่ะแต่ถ้าจุดไหนมีฝนคลื่นอาจจะสูงได้สองเมตร
ชาวกรุงเทพเย็นวันนี้เตรียมวางแผนการเดินทางเพราะว่าฝนค่อนข้างเยอะมากถึงร้อยละหกสิบของพื้นที่ค่ะ
ช่วงเย็นวันนี้นะคะการที่มีพายุฤดูร้อนเข้ามาควรหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง
และไปหลบอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยค่ะ